คลิปนี้ครับคลิปพ่อค้าปะทะเดือดเทศกิจเตือน
ห้ามขายของริมฟุตบาทริมถนนตรงนี้
ใช่แต่ทีนี้ไอ้ที่มันเป็นประเด็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีการเถียงกันด้วยไหม
แล้วพ่อค้าเนี่ยบอกว่านายกเพื่อนเขาเนี่ย
เพื่อนเขาเหรอนี่อ่านปากผม

พ่อค้ามะพร้าวน้ำหอมพูดแบบนี้ใส่เทศกิจนะครับ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ยาลาแล้วก็โซเชียลของยาลา
เขาแชร์เรื่องนี้ต่อกันรวมถึงโซเชียลทั่วไป

ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันพระสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ได้เผยแพร่คลิปขณะเทศกิจเทศบาลนครยะลา

โดยเข้าประสานขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
ขายต้นมะพร้าวน้ำหอมกรณีเปิดท้าย
ขายแล้วก็ตั้งวางต้นมะพร้าวน้ำหอม
บนถนนสายสิบห้าหน้าที่ทำการการไฟฟ้า
จึงแจ้งให้จัดเก็บและเคลื่อนย้าย

พ่อค้าบอกว่าขายตรงนี้มากว่า สาม ปีแล้ว
เนื้อหาในคลิปจะเห็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เทศกิจ

เพื่อทำความเข้าใจว่าไม่สามารถวางขายของริมฟุตปาดนี้ได้
แต่เจ้าของร้านนะครับก็ให้เหตุผล

เจ้าของร้านให้เหตุผลบอกขายตรงนี้มานานสามปีแล้ว
ไม่เคยมาจับเลยคิดอะไรจะมาจับกันตอนนี้
อีกทั้งที่อื่นก็วางขายข้างทางเหมือนกัน

อีกทั้งยังท้าทายเทศกิจให้มาจับเลยจับผมไปเลย
แล้วก็บอกให้เทศกิจไปจับคนอื่นให้หมดด้วยนะ

เดี๋ยวจะตามไปดูว่าจะกล้าจับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
กระทั่งพ่อค้าหัวร้อนนี้ขึ้นเสียงชี้หน้าบอกว่า
ถ้ายังมีคนเอาของมาวางขายเจอกันแน่
คุณผู้ชมอดอ่านปากผมเลย
เจอกันแน่นะฮะท้าเทศกิจไว้แบบนี้
พร้อมได้มีการปัดไม้ปัดมือแล้วก็หวิดจะวางมวยกัน
และท้ายที่สุดนะฮะญาติของพ่อค้าก็มาห้ามปราม
แยก ทั้งเทศกิจแล้วก็ญาติของเขาพ่อค้าเนี่ย ให้ออกจากกัน
แล้วก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาบอกว่า นายกเนี่ยเพื่อนกู
นายกไหนเนี่ยนายกตู่นายกเทศมนตรีนายกชมรมอะไรที่ไหน
นายกอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เขาตะโกนออกมาแบบนี้ว่า

แล้วก็จากนั้นก็เทศกิจพยายามอธิบายว่าเป็นนโยบาย
แล้วก็ทำตามหน้าที่ในการดูแลระเบียบที่วางเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านกับย่าเขาไม่พอใจเหมือนกัน
เขาพยายามถามชื่อเทศกิจชื่ออะไรชื่ออะไร
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่าย
แล้วก็ถามชื่อเทศกิจคนที่มาตักมาเตือนไว้แบบนี้ฮะ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องร้อนในโลกโซเชียลนะครับ
ใจเย็นนะคุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนน่ะนะคะ
ส่วนใหญ่คนในโลกโซเชียลก็ไปชื่นชมเจ้าหน้าที่เทศกิจเหมือนกัน